ที่มุกดาหารครับมีชาวบ้านเขาแจ้งเบาะแสว่ามีกลุ่มคนลักลอบจะส่งหมูออกไปประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าส่งไปแบบไม่ผ่านวิธีการศุลกากรนะคุณน้ำแข็งคุณ ผู้ชมฮะทีนี้หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงครับหรือว่านรขเขตนครพนมพอรับแจ้งปุ๊บ ต้องไปเลยฮะ ค่ะ อุ๊ย
เนี่ยไปเจอหมู เป็นๆ แบบเนี้ย ไม่ใช่เนื้อหมูครับยังเป็นหมูเป็นๆมีชีวิตอยู่เลยครับ โอ้โหขังไว้แบบนี้ครับ คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเนี่ย เขาจัดชุดปฏิบัติการลงพื้นที่แบ่งเป็นทางบกกับทางเรือนะ ทางเรือเนี่ยมีเรือจู่โจมลำน้ำเครื่องยนต์ติดท้ายสองลำคือหมูเป็นๆนี่คุณดิฉันคิดว่าเป็นเนื้อหมูตอนแรกจะส่งออกค่ะ กับกำลังพลหกนายแล้วก็ทางบกมีสองชุดไปที่บริเวณบ้านทรายทองจนไป เจอเรือกี่เพลายาวสองลำพฤติการ
ต้องสงสัยแล่นจากฝั่งไทยมุ่งหน้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านครับ เจ้าหน้าที่แสดงตัวตรวจสอบเรือทั้งสองลำ
ขังอยู่ในกรงเหล็กเลยก็เลยนำเรือทั้งสองลำกับคนขับเรือและของกลาง
ทั้งหมดกลับมาที่สถานีเรือมุกดาหาร

นี่มาจากไหนเนี่ย มาจากไหน บ้านทรายทอง
นายบุญทันและนายประวิทย์ครับเป็นชาวจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
ที่โดนคุมตัวไว้ยอมรับว่าพวกเขารับจ้างขนส่งหมูจากไทยไปประเทศเพื่อนบ้าน
คนจ้างล่ะเขาให้เท่าไหร่เขาให้ราคาตัวละสี่สิบบาทครับ
ตัวละสี่สิบเมื่อกี้บอกว่าจับได้ลำละสิบตัวสองลำใช่ไหมแปดร้อยเหรอ ถ้าลำหนึ่งสี่ร้อย
สองลำแปดร้อยเออแล้วก็พบว่าไม่ได้มีการขออนุญาตนำออกออกนอกราชอาณาจักร
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหาความผิดตามพรบศุลกากรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
แล้วก็มีความผิดตามพรบโรคระบาดสัตว์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ของกลางและเรือทั้งสองลำเอาไว้ครับ
ส่วนผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยนำส่งด่านสุรกากรมุกดาหาร
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
จากมุกดาหารคุณผู้ชมฮะไปที่สงขลาครับ

ร่วมกับด่านศุลกากรสะดาวและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้า

รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนาดสี่สิบฟุต
ตอนที่รถคันนี้กำลังขนถ่ายสินค้าให้กับรถบรรทุกสิบสองล้อ

อันนี้เป็นหมูชิ้นครับแต่แช่แข็งนะ
เนื้อสุกรแช่แข็งมาจากบราซิล

จำนวน สามหมื่น กิโลกรัมครับ

บรรจุอยู่ในรถบรรทุกทั้งสองคัน
แล้วก็ไม่พบเอกสารผ่านสุรกากร

พร้อมกับรถบรรทุกทั้งสองคันครับ

ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ

แล้วก็หมูเป็นชิ้นๆด้วยฮะ อืม